ต้องบอกว่าคอมเมนต์เดียวในไอจีเนี่ยสะเทือนทุกไทม์ไลน์เลย
สำหรับนักแสดงสาวแก้มป่องคนสวยโบเมลดา
ที่เข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของพีชพัชระเรียกได้ว่าสะดุ้งกันทั้งไทม์ไลน์เลยล่ะ
งานนี้ฝ่ายหญิงเขาออกมายืนยันนอนยันนะคะว่าไม่ได้มีอะไรในกอไผ่จริง
แค่รู้จักกันแล้วก็ไม่ได้สนิท ส่วน status หัวใจเธอตอนนี้เนี่ยโสดสนิทค่ะ ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีอะไรเลยจริงๆโบแค่ไป
ชื่นชมในการเล่นดนตรีและร้องเพลงของพี่เขา
แค่นั้นเลยค่ะแค่คอมเมนต์ว่าอ่าดี ซึ่งมันไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชมหนูไม่จีบผู้ชายก่อนอยู่แล้วไม่จีบใครแน่ๆเพราะตอนนี้อยู่เขาเรียกว่าอยู่เป็นโสดโอเคแล้วค่ะโสดค่ะสวยด้วยสวยด้วย สวยด้วย นี เป็นยังไง เออ สว่ ยเนี่ยไม่เถียงแต่โสดจริงหรือเปล่าเนี่ยต้องรอ ดูกันไปยาวๆนะ
ขอโทษเธอที่ทำให้เป็นข่าว
ต่อกันที่นี่เลยสาวหมวยคนนี้ค่ะต้าเหนิง
ก็โล่งใจยิ้มออกเลยนะคะ
แต่ที่ยิ้มเนี่ยจริงแล้วมีคนมาคอมเมนต์ค่ะบอกว่า
ชอบท่าเต้นเพลงรักติดไซเรนของเธอ
กับหวานใจเจเจน่ารักกุ๊กกิ๊กดีเอาไปฟังกันหน่อยจ้า
เขาอยากเขาอยากร้องท่อนแพรวาค่ะ
แต่ว่าหนูก็ขึ้นเสียงสูงไม่ได้เขาก็เลยโอเค

เอง คือตั้งใจปล่อยคลิปมาฆ่าคนโสดหรือยังไงคะ

ขอบคุณทุกคนที่แบบดีใจแล้วก็แบบสนุกไปกับคู่เรา